ที่จังหวัดบุรีรำน้องนักเรียนดูข่าวนี้หน่อย
เพราะว่าอาจจะถูกหลอกได้
น้องมห้าเป็นผู้หญิง
ไปแจ้งความบอกว่าถูกสิบแปดมงกุฎ
ทำทีบอกว่าขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
กับเมียจะขอโทรไปง้อเมียหน่อย
ก็ให้ ยืม ให้ยืมบอกว่า เขาไม่รับสาย ก็ ปกติ ค่ะ
อย่างนั้นขอยืมเงินเติมน้ำมันหน่อยได้ไหมจะไปตาม
เริ่มเริ่มยืมเงินแล้ว ยืมเงินแล้ว

น้องนักเรียนหญิงคนนี้หลงเชื่อครับ
มันตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จฮะ

น้องน้ำเล่าบอกว่าวันนั้นนะกลับบ้าน

ตรงข้ามวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยี

พอเข้าห้องน้ำเสร็จเดินไปหน้าร้านสะดวกซื้อ

กไก่นหนูเก้าเจ็ดสี่หนึ่งทะเบียนบุรีรำ
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอย่างที่ผมบอก

หนูขอยืมโทรศัพท์โทรง้อเมียหน่อยสิ

น้องให้ยืมครับให้ยืมเสร็จ
นะคืนนะเขาไม่รับสาย
มีตังค์ไหมขอขอสักพันหนึ่งอะ
เติมน้ำมันไปตามง้อเมียนะครับ

ยอมยกมือไหว้น้องแลกไลน์
ให้เบอร์โทรบอกชื่อนามสกุลจริง
น้องสงสารครับโอนค่าขนมที่เก็บไว้สี่ร้อยให้ไป

ว่าเดี๋ยวถ้าเจอลูกเจอเมียแล้วนะ
พี่จะกลับมาพาไปเลี้ยงชาบู
พาเพื่อนมากินถล่มได้เลย
หลังจากนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นสิใช่ไหมน้องน้ำ
บอกว่าเขาทะเลาะกับเมียเขาขับรถตามเมีย
ขับรถตามไม่ทันน้ำมันหมดเลยมาจอดที่ปั๊ม
เลยขอแบบเขาบอกว่าไม่เหลืออะไรเลย
เขาก็หยิบบัตรเครดิตให้หนูดูว่าเหลือบัตรเครดิต
แล้วเขาก็เปิดรถให้ดูว่าไม่มีน้ำมันเลย

บ้านของนางคำกองดอมไทยสงครับอายุหกสิบสองปี
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำครับ
ไปตรวจพบนะฮะว่ามีรายชื่อของเจ้าของรถของชายคนดังกล่าวนี่แหละ
พอรู้ข่าวนางคำกองอ๋อ อ๋อยังไงแม่
ผู้ชายคนนี้เหรอชื่อธรรมศักดิ์หรือตั้มยุคตะวัน
อายุสามสิบเจ็ดปี เป็นลูกเขย เป็นลูกเขยตกใจทำไมลูกเขยทำแบบนี้
ขณะที่นางสาวนงนุษย์ดอมไทยสงฆ์อายุสามสิบเก้าปี
พี่ภรรยาของในตั้มเล่าบอกว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องเขยกับน้องสาว
ไปอยู่ที่ไหนรู้ว่าประกอบอาชีพอยู่ในวงการพระเครื่อง
ที่ในตั้มเนี่ยเอาไปใช้นะครับอยากให้ทุกคนกลับมารับผิดชอบนะ
ไม่อยากให้กลับไปรับโทษในเรือนจำอีกมันแปลว่าอะไรอีกนะ
ล่าสุดตำรวจตามแกะรอยแล้วนะครับจะตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะฮะ